ก็พูดถึงซีฟู้ดแล้วดิฉันพาไปกินหอยทอด

ร้านนี้นี่นะคุณมีตำนานยาวนานกว่าสี่สิบปี
หน้าตาน่าทานขนาดไหนไปชมกันค่ะ
ขอฟังตำนานก่อนได้ไหมสี่สิบปี

เขาสืบทอดกันมาแบบนี้คุณจากรุ่นสู่รุ่นดูหน้าตามซะก่อน
เขาบอกว่าหอยทอดที่นี่นะปีนึงเนี่ยได้ทานแค่ครั้งเดียว

มันเป็นหอยทอดที่อยู่ในงานงิ้วประจำปี
ที่สารเจ้าพ่อปึงเท่ากงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย

แต่ละปีจัดยิ่งใหญ่นะจัดต่อปีคือสิบวันสิบคืนเลย
จะมีการแสดงงิ้วการละเล่นต่างมีการออกร้านจำหน่ายสินค้ามากมาย
และที่ขาดไม่ได้ก็คือร้านขายหอยทอดนี่แหละคุณ
แต่ละปีก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาออกร้านขายหอยทอดเป็นจำนวนมาก
ชาวบ้านก็เลยเรียกงานนี้ว่าเทศกาลหอยทอดเลยค่ะ

ร้านหอยทอดที่ถือเป็นระดับตำนานในงานงิ้วศาลเจ้าพ่อปึงเท่ากงที่ชาวสวรรคโลกรู้จักกันดี
ก็คือร้านหอยทอดโบราณคุ้งเจ้าเก่าค่ะ

เฮียคุ้งเล่าให้ฟังบอกว่าขายหอยทอดในงานงิ้วมากว่าสี่สิบปีแล้ว

จุดเด่นก็อยู่ที่แป้งนี่แหละค่ะ

ต้องสดใหม่สะอาดดูหอยนังรมเขาสิครับ

แล้วพอนำมาทอดเนี่ยก็จะทอดให้เหลืองกรอบ
พอไปกินกับน้ำจิ้มก็แหมโอ้โหเข้ากันเป็นอย่างดีนะคะ
สำหรับหอยทอดที่ร้านปีนึงจะขายครั้งเดียวคุณผู้ชม

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปก็ต้องไปให้ถูกช่วงถูกเทศกาล

พี่แกปกติก็จะขายสาระเป๋ากับขนมจีบในตลาดสวรรคโลก
แต่ว่าช่วงเทศกาลงานงิ้วเนี่ยก็ถึงจะมาทำหอยทอดเนี่ยใช่ไหมคะ

คุณผู้ชมที่สนใจนะฟังแบบนี้แล้ว

มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาต่อเนื่องถึง แปด กรกฎานะคะ
ใครที่อยากจะไปลองลิ้มชิมรส
ยังมีเวลา วันนี้วันที่ห้ากรกฎา เออยังมีถึงวันที่แปดนะ ยังมีเวลาหลาย ถึงวันที่แปด
ที่สารเจ้าพ่อปึงเท่ากงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ช่วงนี้ก็เริ่มมีงานงิ้วในหลายจังหวัดแล้วนะ
งิ้วเป็นเหมือนงานประจำปีของแต่ละจังหวัด
ซึ่งจะมีการออกร้านอาหารอร่อยเยอะมาก
ฉันเคยมีโอกาสได้ไปเดินดูบ้างบางจังหวัดแหละ

ฉันชอบไปดูขนมอาหารต่างที่เขาเอามาออกร้านแบบนี้
มีเย็นตะโฟมีขนมโป๊งเหน่งใช่ไหม
ที่เป็นลูกกลมอะไรแบบนี้นะคะ
ก็ไปลองดูกันได้ช่วงนี้หลายจังหวัดเลยนะทางภาคเหนือตอนล่าง

ขอบคุณค่ะนี่คือคำชมนะคะ ชมชม

มีบางคนก็ไลน์มาชมคุณด้วยว่าแหมน้องใบตองน่ารักสดใส
คุณนิวนาวนี่ก็สวยวันสวยคืน
มีเยอะแยะเลยทีเดียว ขอบคุณค่ะแล้วก็หลายคนก็ยังคงส่งกำลังใจมาให้กับน้อง
ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องและผู้ช่วยโค้ชเอกนะครับ
รวมไปถึงส่งมาว่าน้องเอ็มเป็นเด็กดีมาก
น้องเอ็มที่ขายโตเกียวน่ายกย่องมากเลยนะคะ